พอเดือนสิบสองน้ำในคลองก็เริ่มจะทรง
รั้นถึงเดือนยี่น้ำก็รีไหลลงไหลลง
คุณผู้ชมครับอารมณ์แบบนี้นะครับ
ยามเช้าแบบนี้นะครับน้ำลงเดือนยี่พอดีเลยนะครับ
และก็ที่สำคัญที่สุดครับลอยกระทงและมีอะไรรู้ไหมครับ
มีกบมีปลาเวียนไหว้ไปไหว้มาแล้วครับ
วันนี้สีสันข่าวเช้าไทยรัฐก็เลยเพลินๆในสไตล์หาดูกบครับคุณผู้ชม
ไปดูกบยักษ์ว่าเด็ดไม่เด็ดแค่ไหน
สีสันข่าวเช้าไทยรัฐเชิญชมได้เลยครับ
มาแล้วครับมาแล้วครับไม่ว่าจะเป็นเหยื่อชนิดไหน

กินได้หมดนะครับไม่มีเลือกครับ

ขอบอกครับคุณผู้ชม
แค่แพ้คนเดียวที่กินไม่ได้ นั่นก็คือมนุษย์ครับ มามามา

เดี๋ยวจะไม่สบายมาแล้วมา

แม่ตัดหน้ากันเห็น
ต่อหน้าฉันเธอทำอย่างนั้นได้อย่างไร

ฉันไม่สนใจหรอกว่าใครจะกินอะไรอย่างไร
ช่วงนี้บำรุงสมอง
ดูความเคลื่อนไหวของแมวทั่วโลกกันดีกว่าว่าเขาพัฒนาการไปถึงไหนแล้ว
นอนกระดิกหางเล่นสบายสบายใจเฉิบ
ลิ้นกับฟันพบกันนั้นเป็นเรื่องใหญ่หมากับแมวนั้นก็สุดยอดครับเมื่อเจอกัน
ถ้าลิงกับแพะก็เป็นเรื่องลิงขี่แพ้ไปทั่ว
เข้ากันเข้ากันฉันเกลอเพื่อนสนิทเลยล่ะครับคุณผู้ชม
ไปทุกที่แม่เพื่อนลิงเอาเปรียบกันจังเลย
ขอน้องแพะขี่ได้ไหมเนี่ย
ถ้าเป็นแบบนี้นะทิศเป้ขอบอกคำเดียวว่า
อย่างนี้ก็แปลกดีนะครับ
บ้านผมเยอะกว่านี้ครับคนขี่วัวยังมีเลยครับคุณผู้ชมครับ
แปลกแบบนี้มีให้เห็นในสีสันข่าวเช้าไทยรัฐครับ

ทิศเป้ขออนุญาตลาไปก่อนสวัสดีครับ